เป็นประจำทุกเช้าแบบนี้นะคะ วันนี้มีข่าวดี
มาบอกหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะเรื่องแรกมาดูเรื่องของการ
เตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยกันก่อนค่ะ
โดยกระทรวงการคลังก็เตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนแล้วในวัน
พรุ่งนี้นะคะ นายพรชัยธีระเวชรองผู้อำนวยการ
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคเปิดเผยเลยนะคะว่า
การเปิดลงทะเบียนของผู้มีรายได้น้อยในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ
ล่าสุดระบบธนาคารมีความพร้อมแล้วค่ะ
ที่จะรองรับการลงทะเบียนเพื่อเป็นฐานข้อมูลสำหรับจัดสวัสดิการ
ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยอย่างเหมาะสมนะคะ
โดยเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะมีผู้มีรายได้น้อยมาลงทะเบียน สามถึงห้า ล้านคน
จากจำนวนผู้มีรายได้น้อยทั้งหมด ยี่สิบ ล้านคน
และมีผู้ที่ได้รับสวัสดิการของภาครัฐอยู่แล้ว สิบ ล้านคนค่ะ
มาดูเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนกันหน่อยนะคะว่า
ใครจะสามารถเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐได้บ้าง
อย่างแรกเลยต้องมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ
หรือก็คือเกิดก่อนวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพัน
ต้องเป็นผู้ว่างงานหรือว่ามีรายได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อปี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
แล้วก็จะต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล
อย่างเช่นเรื่องของรายได้การถือครองทรัพย์สินหนี้สินคงค้าง
แต่ถ้ากรณีเป็นผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุเกินกว่า เจ็ดสิบ ปี
หรือว่าเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือผู้พิการเนี่ยนะคะ
ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนด้วยตัวเองได้
ก็สามารถที่จะมอบอำนาจให้คนอื่นไปลงทะเบียนแทนได้ค่ะ
ลงทะเบียนค่ะนำบัตรประจำตัวประชาชน
แล้วก็ไปลงทะเบียนได้เลยที่
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
หรือว่าธนาคารกรุงไทย สาม แห่งนี้นะคะ
ก็เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สิบห้า กรกฎาคม
ยาวไปหนึ่งเดือนเต็มถึงสิบห้าสิงหาคมเลยค่ะ
ซึ่งภาครัฐยืนยันนะคะว่าจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลแน่นอน
ส่วนเรื่องของการส่งเสริมการซื้อสินค้าโอท็อปในเดือนสิงหาคม

น่าจะกระตุ้นการใช้จ่ายในช่วงเดือนสิงหาคมได้ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท
จากช่วงปกติอยู่ที่แค่ แปดพัน ล้านบาท
ก็จะส่งผลดีต่อภาพรวมเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังนะคะ
เพราะว่าปัจจุบันก็มีร้านค้าโอท็อป

หรือว่าแวดจำนวน สี่ร้อย ร้านค้าแล้ว

แล้วก็นำมาลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท